คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพภาพนี้นะคะ
เป็นภาพที่หน้าหอพักมันอาจจะมืดหน่อยแล้วก็ชุนละมุนนิดนึง
แต่เหตุการณ์มันเป็นลักษณะที่ว่าผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย
เขาบอกว่าอดีตภรรยาของสามีเธอเนี่ยค่ะมากับลูกสาวมากับเพื่อน
ขับกระบะมามาจอดหน้าหอพัก แล้วก็ลงมามาทำร้ายร่างกายเธอ ครับ
จนสุดท้ายต้องมีตำรวจเข้ามาห้ามอะนะคะไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
คนเมาค่ะคุณตำรวจ นี่นะ ดูไว้นะ ถ่ายคลิป
หนูอะ ใครตบมึง ไม่ไม่อยู่นี่กันหมดหรือเปล่า ไม่หนูอยู่กันสองคนค่ะเขาสามคนมาตบหนู เอ้ยน้องไม่เอานะไม่ทำไม่ทำ

พี่ กูบอกว่าให้หยุดไง หยุด มึงอะช่วยแม่

ช่วย

หนูรู้หนูรักพ่อแค่ไหนพ่อรู้เปล่า

รักพวกหนูบ้างไหมนี่แหละสิ่ง

คือผู้หญิงเสื้อสีขาวคืออดีต ภรรยา นะคะ นี่ นะดู ไว้นะ ครับ
กับลูกสาวก็คือผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีดำกางเกงขาสั้น
แล้วก็พาเพื่อนร่วมงานมาด้วย
ตัวผู้หญิงที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหาย
เขาจะใส่เสื้อสีส้มนะคะภาพมันอาจจะชุลมุนนิดนึงแล้วมันอาจจะดูยาก
ทีนี้สุดท้ายก็คือตำรวจมาเจรจา
ก็เรียกทั้งสามคนที่ขับกระบะมาหน้าหอพักแล้วก็มาทะเลาะกันเนี่ยให้ออกไปจากพื้นที่
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนที่ร้องเรียนเข้ามาแล้วบอกว่าเป็นผู้เสียหายอะค่ะ
คุณปรีชยาอายุสี่สิบห้าปี
เธอบอกว่าคือเธอเนี่ยคบกับสามีคนนี้สิบสามปีแล้วนะ
มีลูกห้าขวบหนึ่งคนจดทะเบียนสมรสเรียบร้อย
แต่เธอก็รู้แหละว่าก่อนที่สามีจะมาอยู่กับเธอมาแต่งงานกับเธอ
เคยมีภรรยาและลูกสาวหนึ่งคนแต่อย่าขาดกันไปเรียบร้อยแล้ว
เป็นผู้หญิงคนนึงแล้วก็บอกเธอว่าเนี่ย
สามีเธอกำลังแอบไปคบกับอดีตภรรยา
เธอก็ถามสามีสามีก็ยอมรับว่าแอบไปหากันจริง
ที่ไปหาเพราะว่าสงสารที่อดีตภรรยาป่วยเป็นมะเร็ง
วันเกิดเหตุอดีตภรรยาส่งไลน์มาหาสามีเธอ
ปรึกษาเรื่องที่ทั้งคู่แอบไปเจอกัน
ตอนนั้นเธอเป็นคนพิมพ์แชทเพื่อตอบกลับเอง
ด้วยฝั่งของอดีตภรรยาต้องการจะเปิดเผยความลับ

สักพักหนึ่งสามคนมาถึงเนี่ยนะคะกลายเป็นว่ามาทำร้ายเธอ
ยืนยันว่าก่อนหน้านี้เธอเป็นแม่ที่ดูแลลูกสาวของสามีเป็นอย่างดีนะ
เคยไปประชุมผู้ ปกครองที่โรงเรียนด้วยเพิ่งจะรู้เหมือนกันว่ามันมี
ค้ำเรื่องของเงินกู้กรยศให้ด้วย
แต่วันนี้กลายเป็นว่าลูกสาวของสามีที่เธอเคยดูแลมาร่วมทำร้ายเธอด้วย
สามียืนยันว่าก็จะคบกับเธอนี่แหละ
แต่ก็ขอกลับไปหาอดีตภรรยากลับไปคบกับอดีตภรรยาด้วยได้ไหม

เอางั้นเลยเหรอ
เขามาปุ๊บมาดึงมาเปิดประตูแล้วก็ผลักเข้าไปเลย
แล้วก็จิกหัวเราแล้วหัวเราก็ไปกระแทกกับขอบประตู

ไม่หย่าไม่ได้บอกไม่เคยเอ่ยคำขอหย่าเพียงแต่ให้เรา
รับซึ่งเรายอมรับไม่ได้เราไม่ได้ผิดเราเข้ามาตั้งแต่ทีแรกก็คือด้วยความรัก
แล้วเขามาทำร้ายเราแบบนี้คือคนพวกนั้นมาทำร้ายเราแบบนี้
เขากลับเขากลับไม่ว่าอะไรเลยเขากลับไม่โทษ
แต่โทษเราที่เราไปเอาโทรศัพท์เขามาพิมพ์จนทางนู้นมา
ถ้าเราไม่พิมพ์เราจะรู้เหรอว่าเขาหักหลังเรายังไง

อย่าคิดว่าอย่าคิดว่านี่จะไม่ยอมแล้วนี่จะไปเอง
เพราะยังไงเราก็ไม่ไปเรามายังถูกต้องคนอย่างคุณอะ
พวกคุณสมควรที่จะต้องรู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูก
ผิดชอบชั่วดีอะไม่นั้นคุณทำงานทำการไม่ได้
ถ้าคุณคิดว่าคุณเลิกกันไปแล้วแล้วคุณยังมาคบกันอีก
อย่างเงี้ยแล้วมันโลกทั้งโลกก็จะวุ่นวายอะมันไม่มีกฎหมายอะ
คุณเอาแต่ใจตัวเองอะ นี่แหละค่ะมันก็เลยเป็นเรื่องราว
ระหว่างภรรยาคนปัจจุบัน กับอดีตภรรยา นี่นะคะ ครับ อืม
คือพอเหตุการณ์ตามคลิปที่คุณผู้ชมได้ดูไปตั้งแต่ต้น
น่ะนะคะคือมันจบด้วยความที่ว่ามีตำรวจมาช่วยคุยอะเนาะ
และทั้งสามคนเขาก็กลับกันไปแต่มันมีปัญหาเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ
เหมือนกับว่าพอกลับไปแล้วเนี่ยได้มีการโทรมาขู่
ว่าจะแจ้งความถ้าเอาคลิปเหล่านี้ไปลงโซเชียล
ตัวผู้เสียหายเขาก็เลยให้คลิปเสียงนี้มาค่ะ
นี่นะดูไว้นะ ยอมได้ ได้ หึ พบ พวกมึงอะ แล้วก็คือ

ถ้าคลิปที่ถ่ายไว้ลงเมื่อไหร่เจอดีกับกูที่โรง

แน่ กูยอมคือกูยอมเสียห้าร้อยจ้ะบุกรุกคุยกับตำรวจเรียบร้อยแล้วแต่กูไม่ยอมแน่ถ้าเอาคลิปที่ถ่ายไปลงอะกูฟ้องแน่ ก็ดูว่าคนข้าราชการชั้นสูงกับคนชั้นต่ำอย่างกูอะดูดิว่ากูจะสู้มึงได้ไหม
นอกจากนี้นะคะตอนที่ทีมข่าวของเรากำลังคุยกับผู้เสียหาย
อยู่นะคะก็คือภรรยาคนปัจจุบันน่ะนะ สามีเธอโทรศัพท์เข้ามา
หาเธอ แล้วก็ต่อว่าเธอว่าทำไมต้องเอาเรื่องราวเหล่านี้
มาแฉผ่านสื่อด้วยนี่เนี่ยตอนนี้แหละค่ะ บอกเลิกเธอเลยค่ะ ครับ
บอกเลิกเธอผ่านโทรศัพท์เนี่ยค่ะ ที่ว่าจะคบทั้งสองฝ่าย
จะเลิกกับเธอแล้วแล้วก็ไล่เธอออกจากที่พักด้วยตัวผู้เสียหายเขาก็เลยไป
แจ้งความกับอดีตภรรยาของสามีนะคะที่บุกมาทำร้ายร่างกายเธอ
แล้วก็ข้อหาเรื่องของการบุกรุกด้วย เดี๋ยวจะมีการฟ้องด้วยค่ะ ครับ
ที่อดีตภรรยากลายเป็นชู้แล้วไงตอนนี้สถานะเพราะว่าเธอจดทะเบียนสมรส
อย่างถูกต้องกับฝ่ายชายใช่ไหมคะ เธอก็จะฟ้องเรื่องของการคบชู้ด้วย ครับ